เดี๋ยวไปดูกันหน่อยกับเรื่องราวลี้ลับกันที่จังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่าสถานที่ที่ผมจะพาไปดูเนี่ยมีต้นโพออาถรรพ์
มีคนเนี่ยเคยจะไปตัดออกแล้วก็ทำถนนผ่ากลางไปเลย

เกิดอาถรรพ์โอ้โหคนไปตัดนี่สุดท้ายมีอันเป็นไป

เรื่องนี้ผมไม่ได้มาเล่าเองมีชาวบ้านเขามาเล่าให้ฟัง
ไปดูกันหน่อยครับที่นี่ครับพุทธสถานวัดแจ้งตำบลชัยภูมิ
อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
วัดแห่งนี้เขาสร้างขึ้นอยู่บนเกาะกลางถนนสายชัยโยสิงห์บุรี
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออยู่กลางถนนเลยนะครับ

ถนนถูกแยกออกจากเกาะกลางทั้งสองฝั่ง
ซึ่งเป็นเกาะกลางถนนก็จะมีรั้วเป็นสารพระภูมิตั้งติดเรียงราย
บริเวณรั้วโดยรอบนะครับ
แถมยังมีสารพระภูมิเจ้าที่
พร้อมกับรูปปั้นงูขนาดใหญ่ตั้งเอาไว้

มีมาพร้อมกับซากปรักหักพังขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัด

และบริเวณด้านข้างก็มีต้นโพขนาดใหญ่
โดนตัดขาดครึ่งหนึ่ง
ถนนเนี่ยนะต้องสร้างอ้อมวัดแบบนี้

มีคนที่จะเคยมาทำเป็นผู้รับเหมา
เขามาตัดต้นโพนี้ออก
คนที่มาตัดเนี่ยนะ สุดท้ายมีอันเป็นไปโดยไม่ ทราบสาเหตุ เป็นไงอะ โอ๊ยตาย

คนที่ขับรถแบ็คโฮก็มาอีก

สุดท้ายก็เสียชีวิตไปโดยไม่ทราบสาเหตุ

แล้วก็ทำถนนแยกออกมาเพื่อที่จะหลบเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับ
แล้วก็นอกจากวัดแล้วก็ยังมีต้นโพเก่าแก่ขนาดใหญ่

เขาบอกว่าหลังจากมีความเจริญทางพื้นที่
เขาก็เตรียมที่จะสร้างถนนอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
โอ้โห มีคนจะมาตัด
มีคนจะมาทำทางสุดท้ายก็ต้องเจออาถรรพ์กันไป

เอ้า พอเรื่องราวนี้นะครับ
ถูกประชาชนเขาเล่าขานกระจอนกระจายออกไป
เมื่อมีประชาชนที่เขาผ่านมาแถวนี้

แล้วก็ยกมือไหว้กันเพื่อความเป็นสิริมงคล

โอ้โหมีคนมาเคยขอโชคขอลาบ

กลับไปอีกด้วยกับสถานที่ตรงนี้ที่จังหวัดอ่างทอง

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ